สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศสัปดาห์ส่งท้ายปี

เพราะว่าหลังจากกลางสัปดาห์นี้เป็นต้นไป
เราตรวจสอบพบว่าจะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนค่ะ

ความหนาวเย็นเนี่ยแพลลงไปจนถึงภาคกลาง
แล้วก็ยาวลงไปจนถึงภาคใต้ตอนบนเลยค่ะ
ภาคเหนือและภาคอีสานเนี่ยจะมีอากาศที่ค่อนข้างหนาว
จัดนะคะยอดดอยยอดภูเนี่ยมีน้ำค้างแข็งด้วย
ส่วนใครที่ต้องสัญจรไปมาผ่านแหล่งน้ำ
อาจจะมีหมอกหนาปกคลุมนะคะต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินทาง
ส่วนภาคใต้ค่ะในระยะนี้ยังมีฝนตกนะคะแต่ก็ฝนจะค่อยๆลดลงหลังจากนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะที่ประเทศอีรานเกิดเหตุระทึกค่ะ
มีหิมะถล่มบนเทือกเขาทางตอนบนของประเทศค่ะ
กู้ภัยนี่ค่ะต้องฝ่าหิมะขึ้นไป
ช่วยนักสกีนะคะที่ติดอยู่บนเทือกเขากว่า หนึ่งร้อย คนค่ะ
ล่าสุดก็มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสิบศพค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ